ดูเรื่องราวของความเฮียนบ้างดีกว่า
ผีดุสุดคุณผู้ชม
ไปหาหลวงปู่หลวงพี่
ไปดูหน่อยจุดไหนที่ว่าเป็นกุฏิเรือนแพรผีดุ

เคยเป็นข่าวดังนะคะจากความเฮียนสุด
ของผีที่นี่ที่มาหลอกร้อนแม้แต่ตอนกลางวันค่ะ
คือบ้านเรือนแพรหลังนี้นั่นเอง
บ้านเรือนแพรนี่เป็นของสามีภรรยาคู่หนึ่ง
ที่ถูกโจรยิงเสียชีวิต
ตอนที่บุกเข้ามาปล้นเนี่ยนะคะลูกหลานก็

ทีนี้ใครจะไปกล้าอยู่ล่ะคะ

ลูกหลานเนี่ยนะก็เลยนำเรือนแพร่นี้ถวาย
ให้กับทางวัดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เพื่อให้ใช้เป็นกุฏิสงฆ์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

หลายคนเจอมากับตัวเอง โดยเฉพาะพระกับ เณรรูป ไหนที่มี กิริยา ไม่สำรวม อืม เรา ก็ทำ พวกเครื่องปั้นนะนะ
ขี้เกียจสวดมนต์ขี้เกียจท่องหนังสือ

บางรูปก็โดนเขกหัว

บางรูปโดนนั่งทับอกอะ

ใช่แล้วบางรูปนะดื้อสุดนะ

กิริยาไม่ดีนะโดนปรากฏกายให้เห็นไปเลย

เออบางคนบางรูปก็เจอเหมือนกับว่ามีผีห้อยขาหน้าเรือน

ด้านพระครูวิธานธรรมประสิทธิ์เจ้าอาวาสวัดบัวลายบอกว่า

ก็มีการบูรณะซ่อมแซมหอกลอง
หอฉันกุฏิหลวงปู่ตวนแล้วก็กุฏิเรือนแพรนี้แล้ว
อะดำเนินการบูรณปฏิสังขรณ์ให้ให้เรียบร้อยสวยงามและปลอดภัย
ก็ตอนนี้นะคะเปิดให้ประชาชนมาเยี่ยมชมและศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นทุกวันเลยนะ

เขามีป้ายบอกถึงเรื่องราวประวัติของวัดวัดไลแห่งนี้ด้วย

ส่วนกุฏิเรือนแพ้โคตรผีดุที่เคยเป็นข่าวนี้นะคะ

มีหนังสือหนังหามาวางเอาไว้ให้พระเนรหรือญาติโยมคนที่ศึกษาธรรมะ
ได้มาแวะอ่านหนังสือปฏิบัติธรรมกันได้
ถ้าได้ยินเรื่องราวแบบนี้แล้ว
คุณชิสา คุณยังจะกล้าเข้าไปอ่านหนังสือในนี้ไหม ค่ะ อ้าวคุณถามได้

คนดีผีคุ้ม แล้วถ้าคน

โอ้โห ยังไง คุณจะไปไหม
คนดีอย่างผม ก็ต้องผีครุ้มเหมือนกัน เออ
มีใครชมชมตัวเอง คุณกล้าเข้าไปอยู่หรือเปล่าก่อนจะมาให้ผีคุ้มอะ

เป็นห้องสมุดปลอดภัยไม่เฮียนอีกแล้วค่ะ
ยกเว้นตอนคุณเข้าไปก็คือไม่ปลอดภัย